หนุ่มเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมบอกว่าเอาอีกแล้ว

เอารูปเขาไปแอบอ้างทำมาหากินนะ

คุณเบิร์ตก็เลยบอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่แล้วมันไม่ถูกต้องนะคุณเบิร์ตก็เลยเขียนข้อความแบบเดือดเลยนะ
บอกว่าผมเนี่ยไม่เล่นพนันออนไลน์แล้วก็อีกภาพเป็นภาพของคุณแตงโมซึ่งคุณเบิร์ตเองก็เขียนข้อความบอกว่า
รูปผมคนเดียวยังไม่พอนะคะเอารูปแฟนผมมาหากินแบบนี้แอบอ้างใช้เล่นพนันออนไลน์เห็นแบบนี้มันขึ้นจริงๆคุณผู้ชม
โดยถ้าเกิดว่ามีการแอบอ้างหลอกลวงยืนยันตรงนี้
ไม่ใช่คุณเบิร์ตตัวจริงนะคุณผู้ชม
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในเรื่องของงานชาปนกิจร่างของแตงโม
ก็จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ทางด้านคุณพ่อทงชัยประดับชนะนุรัติ
ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะเปปติสนะคะ
ก็เปิดเผยถึงที่ระลึกในงานชาปนกิจของนักแสดงสาว

เขียนเอาไว้ว่าวันหนึ่งคนบนโลกจะรักเรามากขึ้น
ในวันที่เราไม่อยู่ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อทงชัยเองก็เขียนชี้แจงเอาไว้ว่า
คนแรกที่ได้เข้าชมการถ่ายทอดสดพิธีชาปนกิจ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ
และมีความประสงค์อยากจะได้หนังสือเล่มนี้

หนังสือเล่มนี้จะเป็นของที่ระลึกชิ้นสุดท้ายจากแตงโม
และอีกภาพก็จะเป็นภาพโลงนะคะที่แกะสลักเป็นรูปดอกไม้ค่ะ
ก็มีรูปของคุณแตงโมติดอยู่ด้วย
ซึ่งทางคุณพ่อก็เขียนว่าพร้อมแล้วสำหรับแตงโมที่รัก
ไม่ว่าคดีของเธอจะจบยังไง
แต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
พิธีชาปนกิจกายของเธอจะเริ่มขึ้น สิบสี่ นาฬิกาตรงค่ะ

บันเทิงไทยรัฐของเราก็จะมีการถ่ายทอดสดในเรื่องของพิธีกรรมต่างด้วยค่ะ